คืนนี้ส่งแรงใจเชียร์นักวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
จะลงแข่งขันศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกนะครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา แปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของโปแลนด์นะครับ

ตบลูกยางเสาทีมชาติไทยได้ลงมายืดร่างกายประมาณ สามสิบ นาที
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย
ได้ส่งเจ้าหน้าที่นวดและนักกายภาพบำบัดจากไทยมาเสริมช่วยในการฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬา
ทำให้ช่วงสายวันนี้นะครับนักกีฬาได้พักผ่อนเต็มที่
ก่อนที่ช่วงบ่ายจะมีการประชุมทีมอีกครั้ง
ในวันนี้ที่จะเจอกับเซอร์เบียเวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย
ทุกคนรู้ดีว่าเป็นเรื่องยากแต่ทุกคนพร้อมที่จะเล่นเต็มที่
เรื่องการเล่นจะวางแผนกันอีกครั้งนะครับในการประชุมครั้งสุดท้าย
โดยการเล่นนะครับไทยต้องรักษาเกมของตัวเองให้ได้
ถ้า เล่นในรูปแบบของไทยไม่ได้วันนี้ก็เป็นงานที่ยากลำบากนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ต้องติดตามนะครับ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สาม ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมา
ระหว่างวันที่ สามถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้